คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่หนุ่มเอิร์ธนัทธนันกันบ้างค่ะ
สไลด์ดูไอจีหนุ่มเอิร์ททำเอาแฟนตกอกตกใจ
เฮ้ยไปทำอะไรที่โรงพยาบาล

เป็นภาพที่เขาเนี่ยนะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังเข็นเคลื่อนย้ายเตียง
แคปชั่นว่าการผ่าตัดเรียบร้อยดีครับ
ขอพักฟื้น สองถึงสาม วัน แล้วจะรีบกลับมาถ่ายละครต่อนะครับ
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็มีโอกาสเจอเจ้าตัวนะคะ
ก็เลยรีบคว้าแขนมาอัปเดตสักหน่อยว่าเข้ารับการผ่าตัดอะไร
ซึ่งพี่เอิร์ทค่ะบอกว่าผ่าตัดเอาพังผืดที่ลำไส้ออก
เพราะถ้าทิ้งไว้เนี่ยอาจกลายเป็นโรคอย่างอื่นได้
แต่ตอนนี้หายดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยสักครั้งเดียว
ไม่เคยเลยไม่เคยนอนโรงพยาบาลไม่เคยหาหมอไม่
คือเคยเป็นก็คือแบบเท้าฉีกอะไรเป็นแผลอะไรอย่างนี้
ไปฉีดบาดทะยักแต่ไม่เคยแบบเจ็บป่วย
ครั้งนี้ครั้งแรกหมอตรวจว่ามันมีผังผืด
เขาก็เลยแนะนำให้ตัดแนะนำให้ตัดออกครับ
ก็ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องอาหารการกินครับ
พยายามทานอะไรอ่อนทายาทคงไม่ไหวแล้ว
มันผ่านสี่สิบสี่ไปแล้วเนอะ
กำลังจะไปสี่สิบห้าแล้วปีเดียวกันทั้งคู่

กลัวว่ามีตอนนี้มันก็จะไม่ไม่แข็งแรงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะคะพี่หาหมอผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้วขอให้หายไวนะคะ
ผู้ชายหลักสี่นี้ดูดีกันทุกคนเลยนะฮะ